อย่างที่เราเกริ่นกันไปแล้วนะฮะว่าวันนี้ผู้ป่วยรายใหม่เป็นตัวเลขสามหลักนะฮะ

สบายใจได้สองวันครับวันนี้เพิ่งพุ่งขึ้นมาอีกนะ
แน่นอนเป็นกลุ่มคนที่กลับจากอินโดนีเซีย

เดินทางกลับมาเจ็ดสิบหกนะฮะติดเชื้อไปสี่สิบสอง

ที่เหลือก็ต้องกักตัวรอดูอาการกันก่อนนะครับ
เอาไปดูครับเป็นการแถลงของนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินนะฮะโฆษกสบค.
ก็แถลงเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
วันนี้ก็มีผู้ป่วยรายใหม่พุ่งขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดราย
เป็นกลุ่มที่มีประวัติไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อเดิม
แล้วก็ไปในจุดที่มีการแพร่เชื้อ สามสิบเจ็ด ราย
มีผู้ป่วยรายใหม่ด้วย สิบเอ็ด ราย
เป็นคนไทยที่กลับมาจากต่างประเทศสองราย
แล้วก็ไปจุดที่มีคนเยอะมีการรวมตัวกันสามราย
อาชีพเสี่ยงเพิ่มมาอีกสี่รายบุคลากรทางการแพทย์เพิ่มมาสองราย
แล้วก็กลุ่มที่อยู่ระหว่างการสอบส่วนโรคที่มาที่ไปของการติดเชื้ออีก ยี่สิบเอ็ด ราย
ที่สำคัญนะฮะที่ตัวเลขมันพุ่งขึ้นไปเนี่ย
เป็นผู้ป่วยที่เพิ่งกลับมาเป็นกลุ่มดาวะ
แล้วเดินทางกลับมาจากอินโดนีเซียเนี่ยนะฮะสี่สิบสองรายคุณผู้ชม
เดินทางกลับมาเจ็ดสิบหกกักตัวอยู่แล้วก็พบว่าติดเชื้อสี่สิบสองราย
ขณะเดียวกันก็มีผู้ที่รักษาหายดีเพิ่มขึ้นในวันนี้อีกหกสิบสี่รายก็กลับบ้านไป
แต่ก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกสามศพเช่นเดียวกัน
คนแรกเป็นชายชาวรัสเซียอายุ สี่สิบแปด ปี

แล้วก็มีทั้งไข้มีไอเจ็บคอ

แล้วก็กลับบ้านไปกักตัวที่บ้านแล้วก็เสียชีวิตห้าเมษายน
คนที่สองครับเป็นชาวอินเดียอายุหกสิบห้าปี
คนนี้มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานโรคหัวใจ
ก็เริ่มมีอาการมีไข้อายมีน้ำมูกปวดกล้ามเนื้อถ่ายเหลว
จนต้องส่งเข้าไอซียู ยี่สิบเก้า มีนาคม
แล้วก็เสียชีวิตเจ็ดเมษายน
คนที่สามเป็นชายชาวสหรัฐนะฮะป่วยเป็นโรคไตเรื้อรังมาก่อน
แล้วก็มีอาการไอปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อต่าง
แล้วก็เข้าไปที่โรงพยาบาล ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
เริ่มมีอาการหอบเหนื่อยมากขึ้นหายใจไม่ค่อยออก
มีนาคมต้องใส่ท่อช่วยหายใจและเสียชีวิตเจ็ดเมษายน
ขณะที่ยอดรวมภาพรวมสะสมผู้ติดเชื้อในไทยอยู่ที่ สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ราย
รักษาหายรวมทั้งหมด แปดร้อยแปดสิบแปด รายนะฮะเลขตองเลย
แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ราย
เสียชีวิตสะสมตอนนี้สามสิบศพแล้วนะครับ
หวังใจว่าจะไม่เพิ่มไปมากกว่านี้แล้วนะครับ
ทางด้านของนายแพทย์ทวีสินเองก็บอกว่า
เมื่อวานเนี่ยแหมดีใจแต่อย่างที่บอกไปแหละครับว่าอย่าเพิ่งวางใจต้องตั้งกาดไว้ก่อน
แต่วันนี้อุทานว่าแหมว่าแล้วไหมล่ะมาอีกแล้วนะครับ
ทางการแพทย์เองก็บอกว่าตอนนี้ตัวเลขของผู้ป่วยใหม่ที่มันเพิ่มขึ้นมาสามหลัก
ไม่อยากจะเจอเลยนักกราฟผู้ป่วยทะยานขึ้นไปอีกแล้ว
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามีคนเดินทางกลับมาจากอินโดนีเซีย

แต่ก็ขอแบบนี้ว่าเราคนไทยด้วยกันอย่าไปรังเกียจคนที่เขาติดเชื้อเลย
และตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรักษาตัวกันอยู่นะฮะมีบุคลากรทางการแพทย์ดูแลกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถ้าป่วยก็ต้องรักษาจนหายแล้วครับเพื่อให้ตัวเลขผู้ที่
ป่วยลดลงเรื่อยๆสำคัญที่สุดคือคนไทยทั้งประเทศครับต้อง
ร่วมมือร่วมใจกันระยะรักษาระยะห่างทางสังคมแล้วก็พยายาม
อยู่บ้านให้มากที่สุดเพื่อไม่ให้ไปติดเชื้อแล้วก็แพร่
เชื้อไปมากกว่านี้ครับแล้วก็บอกด้วยว่าตอนนี้อัตราการติด
เชื้อต่อประชาชนพบว่าที่ภูเก็ตเนี่ยนะเป็นจังหวัดที่มีอัตราการ
ป่วยสูงที่สุดคิดเป็นร้อยละสามสิบสามจุดเก้าของประชากร
ในจังหวัดรองลงมาคือกรุงเทพมหานครร้อยละยี่สิบเอ็ดจุด
หก และยะลาร้อยละ สิบสองจุดเจ็ด แต่ว่าตอนนี้ก็มีข่าวดี
นะฮะมามีสิบจังหวัดนะฮะที่ก็ยังไม่ไม่พบว่ามีผู้ติด
โควิดสิบเก้านะฮะก็มีกำแพงเพชรชัยนาฏตราดน่านบึงกาล
พังงาพิจิตรมรนองสิงห์บุรีและอ่างทองถือว่ายังเป็นจังหวัด
สีขาวปลอดโควิด สิบเก้า อยู่อะก็ขอให้สิบจังหวัดนี้ต่อสู้
กันต่อไปนะใครที่ติดแล้วก็ต้องรักษาอาการมันรักษาหายได้